จะบอกว่าช่วงนี้บอกเลยประโยคเด็ดกลับมาอีกแล้วนะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
คุณผู้ชมค่ะเออและดาราสาวนะในวงการบันเทิงของเราเนี่ย
เขาก็มีการอยู่บ้านนั่นแหละปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
แต่ว่าอยู่บ้านยังไงไม่ให้น่าเบื่อ
ก็มีการลุกขึ้นมาเพิ่มสีสันให้ชาวโซเชียลด้วยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเราไปแอบส่องเลยจ้า
สาวเขาทำอะไรกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
เริ่มที่คนแรกดีกว่าค่ะยิปซีคีรติคนนี้บอกเลย
หุ่นดีแซ่บโอ้โหเสมอต้นเสมอปลายจริงก็ไม่เคยทำให้แฟนต้องผิดหวังอะเนาะ
คอลเลคชั่นค่ะชุดอยู่บ้านเฝ้าระวัง
มาในชุดนี่เลยแตนแตนเซลมูนไปเลยจ้ะคุณผู้ชม
พร้อมลงทันเจ้าโควิดตัวร้ายไปเลยนะคะ
เห็นสัดส่วนสวดทรงองค์เอวโอ้โหบอกเลยว่าเด็ดมากแม่
ดูจากเสื้อนะคะและดูจากลายกางเกงเธอนี่มาปรับตัวร้ายแน่นอน
ใครจะถือโอกาสดีช่วงนี้กักตัวอยู่บ้านเออฟิตหุ่นออกกำลังกาย
ดูนี่เป้าหมายคือยิปซีนะจ๊ะเป็นตัวอย่างก็ได้
ค่ะอีกหนึ่งสาวนะคะอยู่บ้านไม่หยุดแซ่บเลยนะคะ
ต้องขอพื้นที่ให้คุณไอซ์ปรีชยานั่นเองค่ะ
เธอโพสต์ว่าอยู่บ้านแบบเบาคุณผู้ชมเบาจริงค่ะ
เพราะว่าเนื้อผ้าที่เธอใส่นั้นบางเบาซะละเกินค่ะ
แต่สังเกตให้ดีนะคะแอบซ่อนความเซ็กซี่เอาไว้เหมือนกันนะคะ
แล้วโฟกัสท่าโพสต์เบาซะที่ไหนคุณผู้ชม
ยกสะโพกเบาจิกปลายเท้าเสยผมโอ้โห
นี่ทั้งหมดนางบอกว่าเป็นอินเนอร์แบบบังเอิญ
บังเอิญแบบแบบยังไงนะคะคนเข้ามาคอมเมนต์แบบแซ่บลืนไฟลุกพลุบพลับเลย
เสื้อบางขนาดนี้ยอมรับเลยว่าซูมจ้ะน่ารักทีเดียว

สาวคนสุดท้ายของเราขอส่งเข้าประกวดหน่อยละกันคนนี้แซ่บไม่แพ้ใคร
จันจิจันจิรา แฟนมาโอ้โหสะพานโค้ง
หวานใจมาริโอคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูภาพกันนิดนึงเขาบอกว่าเธอเนี่ยท่ายากไปชมค่ะ
Me.
เอ
อโอ้โหท่าทางอยู่บ้าน

มันเป็นความรู้สึกของใครหลายคนที่ตอนนี้กักตัวอยู่บ้านอะ
คือถ้าเต้นก็ว่ามันแล้วแต่ไอ้ปวดหัวเนี่ยมันโยก
อยากโยกจนให้ความเครียดมันหลุดออกไปเลย
เออก็ดีเหมือนกันนะไม่คิดแต่อันนี้ต้องให้ท่ายากปุ๊บ
สะพานโค้งลงไปเลยสุดยอดจริงนะ
ฐานคุณจันจิเขาเป็นแดนเซอร์มาก่อน
ความอ่อนตัวเอ่ยความเต้นเก่งเอ่ยความเอวเอยนะคะ
ใจชื้นแทนมาริโอเลยนะนี่ก็แฟนมาริโออันนี้แซวเล่น
แต่ฉันดูแล้วฉันเอวเคล็ดไปกับเขาด้วยนะไม่ไหวจริง
คุณผู้ชมแบบเดียวนะคะจัดไปแล้วค่ะ